ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่าง รุ่นพี่คนนี้อายุสิบหกนะ ค่ะ
ไป เหมือนไปขู่น้องวัยสิบเอ็ด

คือน้องเนี่ยฝั่งน้องวัยสิบเอ็ดเนี่ยเคยไปแกล้งพี่ก่อน
แล้วรอบนี้น้องซ้อนมอเตอร์ไซค์มาไอ้พี่วัยสิบหกมาเจอแล้วทำแบบนี้

มึงอยากตายไปฮะ ฮะ

จะได้กลับบ้านกัน น้อยไป

ลงเอามึงอย่าให้กูโมโหดิ

ย้ำอีกทีสิบหกต่อยสิบเอ็ด

มึงรู้จักกูน้อยไปแล้วนี่กูอารมณ์ดีแล้วนะ
ขอโทษครับ อ๋อเอาในข่าว เออ

รุ่นพี่วัยสิบหกมาดักไอ้น้องวัยสิบเอ็ดที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาแบบนี้ครับ

ไทยรัฐทีวีไม่สนับสนุนความรุนแรงนะคุณผู้ชมฮะ
แต่อยากให้เห็นว่านี่พฤติกรรมของเด็กวัยสิบหกวันนี้
เหตุการณ์นี้เรื่องราวนี้ไปถึงพ่อแม่ของเด็กทั้งสองฝ่ายแล้วนะ
ก็ต้องพาลูกตัวเองเนี่ยมาเคลียร์กันที่สภ.ศรีบัวทองจังหวัดอ่างทองครับ
คนก่อเหตุก็เด็กวัยสิบหกนี่แหละเล่าให้ฟังว่า
เขาโมโหโมโหไอ้น้องวัยสิบเอ็ดที่โยนงูใส่หน้า

โยนงูใส่หน้าเมื่อสิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยนะไอ้เด็กวัยสิบหกเนี่ยนะ

จนล่าสุดมาเจอระหว่างทางอีก
ไอ้น้องวัยสิบเอ็ดอะมันเหมือนแสยะยิ้มใส่อะพี่เบิร์ต
โอ้โห ผมก็ทนไม่ไหวก็ต่อยไปตามคลิปเลย
ส่วนปืนที่ผมเอามาขู่นะพี่

แล้วเมื่อวานนี้พ่อแม่ของเด็กวัยสิบหก ยกมือขอโทษเลยครับ
ขอโทษพ่อแม่เด็กวัยสิบเอ็ดขอโทษแทนลูกชายที่กระทำรุนแรงกับ ลูกของคุณพ่อคุณแม่เขา
นอกจากนี้ก็ให้ลูกชายที่ก่อเหตุต่อยน้องเนี่ยยกมือไหว้กราบขอโทษนี่ฮะ

แล้วก็สำนึกผิดนี่ไอ้ปืนปลอมที่น้องเขาบอกเออก็ว่าอยู่วัยสิบหกพกปืนได้ไง
สำนึกผิดขอโทษเลยครับรับปากว่าจะไม่ทำอีกไปดูตอนนั้นกัน
อย่าทำอย่างนี้กับน้อง กับคนอื่นอีกนะ ครับผม ให้มันจบนะ และเพื่อนหนูอย่าเลยนะ ถ้ามีขึ้นมาอีกแม่ไม่เอาไว้แม่เอาติดคุก แม่บอกเลย ลูกแม่แม่กระลา จบ ครับ ครับ ยังไม่ให้เรื่องเกิดขึ้นอีกครับ ถ้าผมเจอน้องผมจะดีกับน้องครับ ผม จะไม่ ทำร้ายไม่อะไรแล้ว จะ ช่วยเหลือน้องทุกอย่าง ถ้าเกิด
นี่คุณแม่ของเด็กวัยสิบเอ็ดครับก็บอกเลยนะครั้งหน้าไม่เอาไว้แล้วนะ

แต่เนี่ยพี่รุ่นพี่วัยสิบหกก็มาขอโทษน้องครับ

อะ ขอโทษกันกอดกันแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้

น้องจะแกล้งจะอะไรนิดหน่อยก็ให้อภัย
แค่ตกใจ ขำๆ แค่ตกใจ ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรใช่ไหม